เราเคยนำเสนอข่าวเป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาถูกสามีทำร้ายร่างกายกระทืบเพราะล้างห้องน้ำไม่สะอาด
แต่คลิปนั้นมันถูกตัดไปบางช่วงบางตอน
เธอออกมาบอกล่าสุดว่าที่คลิปตัดไปเพราะเธอโดนกระทืบจนสลบ
ถึงแม้ขอเลิกหนีออกมาแต่สามียังตามมารังความและขู่อยู่อีก

ตัดไปอย่างที่บอกสลบญาติมาช่วยไปส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์ที่คุณ
คุณผู้ชมเห็นเกิดขึ้นตั้งแต่สามทุ่มของสิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกันกับเธอนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดคุณผู้ชมดูร่องรอยตามร่างกาย
คือตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยฟกช้ำจนม่วงไปหมดเลย
แล้วเล่าบอกว่าถูกอดีตสามีเนี่ย
ตอนนี้เป็นอดีตสามีนะชื่อว่าในตรีอายุสี่สิบ
จริงคบหาดูใจกันมาอยู่ด้วยกันแปดเดือน
เดือนที่ผ่านมาโดนทำร้ายร่างกายแบบหนักห้าครั้ง
เริ่มตั้งแต่มกราคมเลยอยู่ด้วยกันมาก็โดนมานะฮะ
ครั้งล่าสุดโดนเตะจนสลบ
ครั้งนี้ก็เลยทนไม่ไหวแล้วจริง
ก็เลยออกมาแจ้งความดำเนินคดีกับสามี
ที่สพบวินจังหวัดชนบุรีแล้วตัดสินใจเลิกอย่างเด็ดขาด
ก่อนจะขนข้าวขนของย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านเกิด
ที่มรยองแต่ถูกอดีตสามีตามมาครับ
ขู่ทำร้ายครับเธอก็ต้องไปแจ้งความที่สพ.
ห้วยโป่งก่อนที่ระยองเพื่อกันเอาไว้เพราะเกรงว่า
จะไม่ปลอดภัยฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
กับเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่ล่าสุดเนี่ยที่ทำให้ถึงกับเต ใช่ค่ะ
หนูจนสลบเนี่ยเพียงเพราะแค่ล้างห้องน้ำ ไม่สะอาด เรื่องแค่นี้เหรอครับ เหตุอะไรที่ทำให้หนูต้องทนครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่ ก็พ่อรักค่ะพี่พ่อรัก หนูรักเขาเนาะ แต่ตอนนี้คือหนูไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ไหวแล้ว เนี่ยนักข่าวก็พยายามถามมันมันแค่ล้างห้องน้ำไม่สะอาดจริงๆเหรอ
มันมีสาเหตุอื่นหรือเปล่าเธอบอกว่าก็แค่ล้างห้องน้ำแค่นั้น
เธอบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงแล้วเธอไม่ใช่ไม่ใช่

เพราะอดีตภรรยาของในตรีคนก่อนหน้าเนี่ย

ตอนนี้ยังรักษาไม่หายเลยนะครับ
เธอก็มาโดนอีกคนหนึ่งนะครับ
ล่าสุดย้ำว่าไปแจ้งความแล้วนะครับ ค่ะ